อยากชวนคุณผู้ชมดูข่าวนี้
มันมีความเดือดมันมีความวุ่นวายมันมีความระทึกอยู่ในทีมเหมือนกัน
นี่คุณป้าวัยหกสิบสี่กระชากแขนผู้ว่าชัชชา
ตรงข้างเราเนี่ยนะคุณ ป้า ท่านนี้เหมือนจะทนไม่ไหว ใช่ ค่ะ

ทำไมถึงไม่มีการเยียวยาสักทีเมื่อวานก็เลยไปรออยู่
เขาประชุมประชุมสภากอทมกัน
จริงอาจจะเจอรองประหลัดนะแต่รองประหลัดยังไม่ออกมา
จังหวะนั้นผู้ว่าชัดชาติเดินออกมาพอดี
เขย่าแขนเลยแล้วบอกว่ามันสุดจะทนแล้วแบบนี้
ท่านคะหนู
แล้วนะป้าต้องเข้ากทมนุช
ท่านหรอก แต่ว่าขอความเมตตา
อยากเจอท่านมานานแล้ว

หาหมอเรียบร้อยไหม หาอะไรยังไม่มีตังค์จะหา
โหสุดจะทนนะเนี่ยสุดจะทน ดูนะท่าน
หนูก็เลือกท่านนะ ต้องพันมือล้านกับเสียงเนี่ย ช่วยหน่อยเถอะอย่าดูเลยอย่าดูเลยดูเดี๋ยว
นี้เลยนะต้องมีคำตอบวันนี้เดี๋ยวนี้นะ
โอ้โห คิดดูสิสี่ปีที่ผ่านมา
แล้วจะเอาคำตอบวันนี้ เดี๋ยว นี้ เออ ได้
นี่ถ้าเกิดไม่มีกระจกกั้นนี่กระชากแขนพี่เบิร์ต
พี่เบิร์ดแขนหลุดแล้วนะ ได้ระบายออกวันนี้สุดๆเลย
ว่าเกิดตั้งแต่ผู้ว่าท่านก่อนจนมาคนนี้เห็นคุณป้าบอกใช่
เนี่ยหนูก็เลือกท่านนะล้านกว่าเสียงเนี่ย
ใช่นี่คือป้าเรียกแทนตัวเองว่าหนู

ที่ว่าเป็นผู้ว่าที่แข็งแกร่งโดนเขย่าแขนแบบนี้ไป
ตกใจเปล่าผมดูคลิปผมยังตกใจเลยท่าน
จริงคือเชื่อแหละว่าผู้ว่าก็คงแบบตกใจแล้วก็อึ้งนิดนึง
แต่ก็พยายามสงบนิ่งเพื่อไม่ให้เหตุการณ์มันมันแย่ไปกว่านี้ค่ะ

คืออย่างนี้พี่เบิร์ต จริง ๆ เหตุการณ์เนี้ยย้อนไปปี หก มันเป็นยังไง
วันที่ห้าธันวาค่ะคุณผู้ชม ป้าค่ะป้าสุธาสิโนบลเนี่ย ครับ
ป้าอายุหกสิบสี่ปีแล้วนะ ป้าเขาตกท่อระบายน้ำของกทม. เออ
ตรงหน้าปากซอยโชคชัยสี่สิบห้า ทีเนี้ยค่ะพอเวลามันผ่านมาผ่านมา
ทำไมไม่ได้รับการเยียวยาแล้วอย่างที่บอกค่ะพอหลังจากป้าตกท่อนะ
หูยป้าป้าเรียกห้าแสนเลยเหรอป้าทำอาชีพอะไรอะ เออทำอะไร
ป้าค้าขายแล้วพอมาประสบอุบัติเหตุป้าตกท่อแบบนี้
ป้าต้องนอนอยู่ในห้องสามเดือนไปขายของไม่ได้สักวัน

ป้าก็นั่งบวกลบคูณหารดูเฮ้ย
ถ้าเกิดป้าไปขายของป้าได้ตังค์มาเนี่ย

ดังนั้นป้าก็เลยเรียกค่าเยียวยาเนี่ย
ทีนี้ค่ะทางกรทมบอกว่าคุณป้า

ห้าแสนขอไปได้มาสองหมื่นนะคะ

ถ้าป้าอยากได้เยอะจริงเรื่องแบบนี้มันต้องไปยื่นฟ้องเอานะ

แผลแบบนี้ค่ะที่มันเกิดขึ้นที่ขาของคุณป้า

นี่คือหลังจากตกมาแล้วสักพักหนึ่งแผลมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะ
ทีนี้พอป้าเอาภาพเอาทั้งหมดอะไรไปยื่นเรื่องแล้วใช่ไหม
เจ้าหน้าที่ก็เลยมอบกระเช้าดอกไม้
เอาตังค์ใส่ซองให้ป้าเนี่ยห้าพัน
ป้าก็แบบมันยิ่งไม่เป็นธรรมใหญ่เลย
เรียกร้องมาตลอดแล้วก็ตามเรื่องมาตั้งแต่ปีหก
อัดอั้นมาจนปีหกห้าแล้ววันนี้มาตามเรื่องอีก
จนเจอผู้ว่าชัดชาติเลยเข้าไปเขย่าแขนแบบนี้

ตอบวันนี้เดี๋ยวนี้ แล้วตอนนั้นป้าได้ไปร้องท่านผู้ว่าอัศวินไหมครับ
ตอนนั้นคุณ ร้องร้องทุกหน่วยงาน
แต่ไม่ได้ไม่ถึงตัวท่านไงเข้าใจไหม
ถึงหน้าห้องมั่งถึงไฟระบายมั่ง
ฝ่ายระบายก็บอกว่าโอ๊ยยังยังไม่มีคำตอบ
ถ้าจากนี้ห้าแสนที่เราเสนอไปแล้วเขาบอก
ไม่ลดแล้ว ไม่ลดแล้วแล้วถ้าเกิดเขาไม่ให้เราเราจะยังไงต่อ
ไม่ให้ก็โดนตึกตึกกรทมนี่เลย

อันนี้ลืมเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชม
ที่ป้าบอกนั่นแหละเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้นะ
ป้าจะกระโดดตึกกรทมนี้เลย
ป้าป้าเดือดขนาดนั้นเลยเหรอ

บรรยากาศเมื่อวานหลังจากที่ผู้ว่าชัชชาติรับปากกับคุณป้าแล้วนะ

เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่มาดูแลเรื่องนี้ให้
แล้วก็รับเรื่องของคุณป้าไปแล้วเดี๋ยวตามเรื่องให้

แล้วก็เลยถามไงว่าเรื่องจะโดดตึกกับป้า
คือยังไงป้าบอกว่าโอ๊ยป้าก็แค่ขู่เท่านั้นแหละ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมหลังจากที่ป้าร้องเสร็จใช่ไหม

แกก็ไปขายของแถวตลาดเหมือนเดิมอะค่ะ

เดี๋ยวรอดูการตามเรื่องหลังจากนี้ต่อ

คือไอ้ห้าแสนเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้จำนวนนั้นหรอก

ต่อให้ไปถึงขึ้นโรงขึ้นศาล
มันก็มีระเบียบการช่วยเหลือเยียวยาเอาไว้
ลองดูดีกว่าว่าจะเจรจากันได้ตรงไหน
แล้วเหมาะสมนะคุณป้านะอย่ากดเบอร์นะอันนี้

มันอาจจะได้ลดลงมาจาก
แสนแต่ก็อาจจะได้มากกว่า สองหมื่น ตามระเบียบไหม
หรือจะสองหมื่นพอดีคือหาตรงกลางคุยกัน

กรทมต้องไปดูไอ้ท่อแบบนี้

เออนะครับเวลาเขาร้องมาต้องไปดูแล้วไปซ่อมไปแก้ไข
นะครับอย่าให้คนต้องไปตกแล้วมาร้องเรียนแบบนี้
ครับโอป้าบอกสามเดือนใช่ไหมรักษาตัว

เรียกห้าแสนนี่เท่ากับว่าป้าขายได้เดือนละแสนหกเลยนะ